คู่นึงแล้วกันนะคะคุณนัทติรุธค่ะแล้วก็น้องจริง
คู่นี้หลายคนรู้เหลือเกินว่าคบไม่คบยังไงนะคู่นี้นะคะ

ฝ่ายชายก็หงายไพ่ออกมาแล้วนะคะว่าผมชอบจริงนะคะ
บอกว่าเดินหน้าจีบด้วยและจริงก็บอกว่าเออรู้แล้วค่ะว่าพี่เขาชอบ
แล้วก็ยอมมอบสถานะพี่ชายที่สนิทที่สุดให้นะตอนนี้นะคะ
ส่วนเรื่องไอ้เวียน้องจริงก็ร่วมงานได้ไม่ติดใจใดเลยค่ะ
คือเรามีปัญหาอะไรคือเขาพร้อมแบบ support พร้อมช่วยทุกอย่าง
แล้วก็บางทีเราเครียดอย่างนี้ค่ะเขาก็จะมีมุมตลกของเขาอะไรอย่างนี้
เราก็จะแบบหายเครียดเป็นพี่ชายที่สนิทที่สุดค่ะ
เป็นแฟนได้ยังคะยัง ยังยังยัง
มันก็ยังมีหลายอย่างที่ต้องแบบ
ต้องรอดูต้องแบบต้องปรับในทั้งตัวพี่เขาทั้งตัวหนูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนข่าวกับพี่เวียเราแบบยังสามารถร่วมงานกันได้ไหมคะ?
เริ่มงานได้ค่ะเพราะมันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
สรุปวันนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่นะคะ ก็รอติดตามความสัมพันธ์ต่อไปละกันนะคะ
อีกหนึ่งสาวแล้วกัน น้องพิมพิมประภาสวย น่ารักร้องเพลงเก่งนะคะ
ด้านคุณผู้ชมค่ะไม่มีแฟน
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคุณแม่กับผู้จัดการห่วงมากหรือเปล่า

หรือว่าถูกจับเข้าชมรมสาวสดกับพี่แซมมี่ซะแล้วหรือเปล่านะ

คือแม่ไม่เคยปิดเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าจะช่วยดูให้เขาก็อยากให้แบบพิมได้เจอคนดีนั่นแหละ
หรือว่าเป็นบ้านสาวโสดกับแซมมี่ไปคะพี่แซมมี่
ใช่ค่ะก็อยู่อยู่กันไปเรื่อยหรือว่าจะเป็นคำสาป

จริงพิมไม่ได้ฟิกว่าเราจะต้องวงการหรือแบบนอกวงการอะไรอย่างนี้
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เจอแค่นั้นแหละ
ค่ะจริงผู้จัดการเดียวกับแซมมี่พอดีนะคะ
ตอนนี้งานก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะ